คุณผู้ชมคะมาดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นกันหน่อย

ภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นนาทีชีวิตนะ

เดี๋ยวดิกำลังรอน้ำได้ยินเสียงใช่ไหม อยู่ของแบงค์หลังเรา แบงค์หลังเลยแบงค์หลังเลย

ไปนี่ห้องนี้ห้องนี้
แล้วนี้คนเจ็บของมาแล้วครับ

ตอนนี้คนเจ็บออกมาแล้วครับ โอ้โห คุณเราได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ตะโกน

คือเขาสูดควันไปเยอะมากนะ
แล้วเจอกับความร้อนในตัวอาคารที่มันไหม้

กู้ภัยก็พยายามจะช่วยเหลือดับเพลิงก็พยายามฉีดน้ำเข้าไป

คือเขาก็ปีนออกมาตรงระเบียงชั้นสองเนี่ยนะ
แล้วเจ้าหน้าที่ทำงานแข่งกับเวลามากค่ะ
ทีนี้พอฉีดน้ำไม่ได้ก็ต้องเนี่ยพอเราเห็นลูกศรนำสายตาชี้อยู่เนี่ยนะคะ
ต้องรีบพยายามนำตัวคนที่ติดอยู่ลงมาข้างล่าง
ออกมาจากจุดตรงนั้นให้ได้เร็วที่สุด
ตอนนี้นี่คนข้างล่างก็กรี๊ดกันหวาดเสียวมากค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนสี่ทุ่มที่ผ่านมา
จุดตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นหกคูหาที่ปลูกติดกัน
อยู่ที่อำเภอท่าตูมที่อยู่ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิของปราจีนบุรีนะคะ
ผู้ชายคนนี้นะเขาเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุก
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาไฟไหม้ตั้งแต่สี่ทุ่มใช่ไหม
ชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคุณกว่าจะควบคุมเพลิงได้
แล้วไฟที่มันลุกไหม้เนี่ยไม่ใช่แค่อาคารเสียหายอย่างเดียวนะคะ
รถรถก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันรถยนต์หนึ่งคันกระบะหนึ่งคัน
ข้าวของในอาคารเสียหายหมดเลยเพราะว่าแต่ละล็อกเนี่ย
เขาก็เปิดเป็นร้านค้าของที่เก็บอยู่สต๊อกเอาไว้อยู่ก็เสียหายค่ะ
ส่วนนี้คือเป็นนาทีนาทีชีวิตเลยที่เขาพยายามจะเอาตัวเจ้าของร้านชานม
อันนี้ปีนบันไดลิงลงมาแล้วนะแล้วเอาลงมาข้างล่างได้ค่ะ
เขาลงมาได้อย่างปลอดภัยนะไม่ใช่แค่หนึ่งชีวิตนะคะยังมีอีกหนึ่งชีวิตนะคุณ
แต่อีกหนึ่งชีวิตที่ว่าเนี่ยคือน้องแมวเปอร์เซียเจ้าหน้าที่ก็เอามารอดจากกองไฟ
แล้วดูสิพอลงมาถึงต้องเอาออกซิเจนให้เลยอะ คือผิวเขาเหมือนแบบไม่ไหม้นิดนึงนะ
เจ้าหน้าที่ต้องหาสาเหตุนะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ที่บอกว่าปลูกติดกันอยู่หกคูหาต้นเพลิงอะ
จากครูหากลางห้องตรงกลางแล้วเมื่อเช้านี้ค่ะดูกันหน่อย
นักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบหกคูหามีสามร้านร้านชานม
จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ร้านขายพวกอุปกรณ์
ไอทีคอมพิวเตอร์ค่ะร้านที่ขายคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ
พนักงานเขาเข้ามาเก็บของในร้านแล้วคุณคิดดูสิคอมอะ
เครื่องนึงมันก็เป็นหลักหมื่นนะลูกค้าเอามาส่งซ่อมอุปกรณ์อะไรที่ยังใช้ได้
ก็เบื้องต้นเนี่ยความเสียหายน่าจะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือที่ร้านคอม
ส่วนที่ร้านชานมเขาขายพวกอุปกรณ์กาแฟ เมล็ดกาแฟโบราณ
อุปกรณ์ที่ทำกาแฟชาต่างก็เสียหายทั้งร้านเลยนะคะ
อีกร้านหนึ่งคือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเจอคุณพ่อของเจ้าของร้าน
คือนายสันติเขาเข้ามาดูจุดที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่ร้านขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าหมดเลย
ทีวีตู้เย็นปกติแล้วเนี่ยนะลูกชายกับแฟนอะ
อยู่ที่อยู่ที่ร้านสองคนแต่ตอนที่เกิดเหตุช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย

เพราะว่าไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะคะ
แล้วถ้าเกิดมีคนอยู่คงออกมาไม่ได้แน่
เพราะว่าจุดตรงนี้ทางออกมันคือทางออกเดียวเลยตรงหน้าร้านค่ะ
เมื่อคืนพอดีเขาไปทานข้าวกลับมาไฟไหม้ ช่วงประมาณกี่โมงครับ สามทุ่มกว่า สามทุ่มกว่า พอดีพ่ออยู่ที่บ้านเขาโทรไปบอก เลยตกใจแล้วรีบมาแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่มันไม่ไม่ช่วยอะไรได้ไม่เรื่องรถดับเพลิงอย่างเดียว ช่วยไม่ทันใช่ไหม คุณคิดดูนะร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์แต่ละอย่างราคามันก็สูงมันก็แพงใช่ไหม
แค่ที่ร้านเดียวนะความเสียหายไม่ต่ำกว่าสองล้านนะคะแล้วล็อกอื่นอีกอะ
ทำยังไงเดี๋ยวต้องไปประเมินมูลค่าความเสียหาย
ทั้งร้านชานมแล้วก็ร้านคอมพิวเตอร์ด้วย
รวมถึงให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
ว่ามันจุดเริ่มต้นไหม้มาจากอะไรจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่าหรือมีสาเหตุอื่นนะคะ